เรียกว่าเป็นแยกวัดใจเอาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเขาบอกว่าคนเจ็บคนตายตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ขนาดมีป้ายบอกแล้วนะว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

แต่เดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่มอเตอร์ไซค์จอดรอหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะแยกวัดใจสไตร์เป็นโบลิ่งเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์เขาก็มาจอดรอในวงแดงเนี่ยคุณผู้ชม
ไฟมันอาจจ้านิดนึงนะ เห็นลูก ศรไหม โอ้ ย

จริงมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดรอเขาจะรอเลี้ยวขวาไปทางอบตแม่น้ำคูนะ
แต่มอเตอร์ไซค์ที่มาในเลนสวนนี่สิ
คุณว่าเขาเสียหลักหรือยังไงอะ เออทำไมเฉเข้าไปเลนส์ฝั่งนู้นได้นะ
ใช่พุ่งชนแบบนี้คนกระเด็นตกจากรถเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้อันนี้ภาพตอนที่เราเห็นมันอาจจะไม่ชัดใช่ไหม
เออ แต่มีการสันนิษฐานนะคุณนะว่ามอเตอร์ไซคันที่มาทางตรงแล้วก็เฉไปชนสองคันนี้
อาจจะพยายามจะเลี้ยวขวาคุณนู่นเลี้ยวขวาไปตามรถกระบะเมื่อกี้เห็นไหมครับ
มันเป็นทางแยกใช่ไหมครับเขาอาจจะเลี้ยวขวาส่วนทางนี้ก็จะเลี้ยวขวาทางนี้เหมือนกัน
มันก็เลยมาปะกันตรงกลางเลย โอ้โหเอางี้เอางี้ขอไปดูภาพจริงหน่อยละกันคุณผู้ชม
นักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปดูซิว่าจุดตรงเนี้ยอุ้ยเห็นเลยเห็นอะไรก่อนเลย
ป้ายตัวเบอร์เรอทิ้มตาเลยค่ะด้านหน้ามีอุบัติเหตุบ่อยครั้งอโประมัดระวัง
เนี่ยภาพป้ายที่อยู่ทางซ้ายมือเมื่อกี้เนี่ยนะคะนี่ชาวบ้านเขาก็ชี้ให้ดูว่าไอ้จุดตรงนี้แหละ
คือจุดที่เกิดเหตุถนนสายสามสองสี่ห้าปลวกแดงระยองค่ะอยู่ท้องที่ตำบลแม่น้ำคูที่ปลวกแดงของระยองอะนะ ครับ
แล้วป้ายเตือนอะมันก็ใหญ่มากนะคุณ เออ นักข่าว ใช่ค่ะ ทีนี้นักข่าวของเราค่ะ นี่ป้ายมีสองฝั่งนะ อืม
อ่านป้ายเห็นป้ายแล้วก็คุยกับเจ้าของคลิปหน่อยคุณอิทธิพัฒน์ เป็นช่างตัดผม
ร้านเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละใกล้ใกล้กับสี่แยกแม่น้ำคูซอยสอง
จุดตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยรถก็เยอะเชื่อไหมพี่
ทุกวันผมได้ยินเสียงไซเรนกู้ภัยต่ำเลยสามรอบ
ทำไมมันเกิดอะไรบ่อยจัง เออส่วนคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ใน
เฟรมทางซ้ายมือเนี่ยนะคะอันนั้นเป็นเหตุการณ์
ค่ำของวันลอยกระทงที่ผ่านมามอเตอร์ไซค์ชนกันแล้วก็กระเด็น
กับกระเด็นไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่จอดรอจะ

คน อยากให้หน่วยงานมาจัดการกับพื้นที่ตรงนี้สักทีนะคะ
นนอะมันเป็นสี่เลนอ่าแล้วรถยนต์ค่อนข้างที่จะเป็นทางขับเร็วอะ
คนไปทำงานเขาจะวิ่งข้ามถนนกัน
อ่าจะเหมือนแบบเสี่ยงดวงเลยอะเพราะว่ามันไม่มีไม่มี
ไฟแดงหรือไม่มีสะพานข้าม
เมื่อไหร่มันจะมีไฟแดง หรือเมื่อไหร่เขาจะมี
มาตรการป้องกันอะไรให้มันมากกว่านี้
เมื่อวันสองวันนี้เองที่ชนต่อหน้าต่อตา
ก็ยังเป็นโชคดีของพี่ที่เขาประสบเหตุ
ที่ว่าไม่มีรถตามหลังมาไม่งั้นก็น่าจะเป็นเหตุที่

ที่เมื่อกี้ บอกว่าอยากให้หน่วยงานมาจัดการครับ
จริงหน่วยงานเขาก็ทำแล้วแหละพยายามติดป้ายตัว
เบอร์เรอทั้งสองฝั่งนะ แต่ชาวบ้านบอกแบบนี้
มีป้ายเตือนมันไม่พอครับท่าน ใช่ค่ะ
ขอเป็นไฟสัญญาณจราจรจะดีกว่า
เพราะป้ายมันติดกับป้ายอื่น

เตือนกันไปก็เตือนได้ระยะหนึ่งนะฮะ

ทางนู้นก็จะออกจากซอยด้านซ้ายก็มีซอย
ด้านขวาก็มีซอยจะตัดกัน ไปมาแบบนี้นะครับ ใช่
ดังนั้นสิ่งที่ต้องการไฟจราจรเอาฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะ